แต่ประเด็นของรองโจ๊กในวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่มีการพูดถึงสินน้ำใจที่ให้กับผู้สื่อข่าวแล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรง

เป็นความเคลื่อนไหวจากอดีตในตำรวจที่เคยร่วมงานกับบิ๊กโจ๊กนะคะ
ซึ่งออกมายอมรับว่าบิ๊กโจ๊กจ่ายเงินค่าปรึกษาคดีให้เขาเดือนละ ห้าหมื่น บาท
นายกสมาคมพนักงานสอบสวนอดีตนายตำรวจหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนทีมงานของรองโจ๊กนะคะ
ซึ่งปัจจุบันยังเป็นที่ปรึกษาทีมพนักงานสอบสวนของรองโจ๊กนี่แหละ
คือเขาบอกว่าวันนี้ที่มาไม่ได้มาไม่ได้มาให้ปากคำนะไม่ได้ถูกเชิญมาให้ปากคำ
แต่ว่ามาส่วนตัวคือมาทานอาหารกับเพื่อนรุ่นเดียวกันที่กำลังจะเกษียณ

บอกว่าเขาเองเคยได้รับเงินช่วยเหลือในการทำคดี
เมื่อตอนที่เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนทำคดีร่วมกับรองโจ๊ก

ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปปฏิบัติหน้าที่

เพราะว่ารองโจ๊กเนี่ยคือเป็นคนที่ดูแลลูกน้องเป็นอย่างดี

จะได้ไม่ต้องไปรบกวนตำรวจในพื้นที่นะคะ
สำหรับท่านนี้ก็บอกว่าปัจจุบันเอง
ผมก็ยังได้รับเงินเดือนนะเดือนละ ห้าหมื่น บาท
ในฐานะที่ปรึกษาช่วยเหลือทำคดีค่ะ

จะไม่ให้ไปรบกวนพื้นที่ ให้ตาม
ท่านจะให้มาดูแลตลอด

เราท่านก็จะให้ครับทุกคนเนี่ยท่านจะ
ทีมงานที่ทำนะครับท่านจะให้ตลอด

ท่านมีเมตตาในการดูแลลูกน้อง

ผมเป็นผู้การหรือผมเป็นหัวหน้าชุดเนี่ย

ทุกคนมาทำงานกับผมมีใครได้จ่ายเงินบ้าง
ทุกวันนี้ท่านเป็นที่ปรึกษาท่านได้ตังค์เดือนละกี่หมื่น ห้าหมื่นในฐานะที่เป็นที่ปรึกษา
ถ้าฟังอย่างนี้ก็พูดทำนองเดียวกันกับที่ รองโจ๊กพูดเมื่อ วาน นะคะก็ห้าหมื่น เขาให้มาตลอด นะว่า ท่านเคยบอกว่า จะไม่ใ
ก็ให้ลูกน้องนะคะไปเป็นค่าที่พักค่า
หารอะไรนะคะส่วนกรณีที่พนักงานสอบสวนชุด พี ซี ที

ทางพันตำรวจพลตำรวจโทไพโรจน์เนี่ยบอกว่า

เพราะว่าไม่ระบุข้อมูลส่วนตัว
ทำให้การสอบสวนจะไม่มีความเที่ยงตรงนะคะ
แล้วก็จะพิสูจน์ฝีมือพนักงานสอบสวน

หรือมีธงในการทำคดีหรือเปล่านะคะการออกหมายจับตำรวจแปดนายในคดีนี้เห็นว่าถ้าหากผู้ต้องหาแสดงความบริสุทธิ์ใจก็ไม่มีความผิดแต่ไม่ใช่ว่าถ้ามีเส้นทางการเงินไปเกี่ยวข้องกับใคร

ถ้าพนักงานสอบสวนยังทำคดีแบบมีข้อสงสัย
ก็อาจจะโอนการสอบสวนไปยังหน่วยงานอื่น
ซึ่งจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ไม่มีอำนาจ

ซึ่งทางพลตำรวจโทไพโรธเนี่ยนะคะบอกว่า
ถ้าชุดสืบสวนสอบสวนพบว่าผมเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับโอนเงินจากบัญชีม้า
และในฐานะที่ปรึกษาของบิ๊กโจ๊ก
ผมก็พร้อมให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเชิญ
หรือออกหมายเรียกมาให้ปากคำนะคะ

เรื่องหมายค้นหมายจับที่ไม่บอกชื่อยศชื่อตำแหน่ง
แล้วก็มีข่าวว่าทางฝั่งของทางรองโจ๊กเนี่ยนะฮะ

เรื่องนี้เนี่ยทางพลตำรวจโทไตรลงผิวพันธ์
ก็บอกนะฮะว่าผู้ต้องหานั้นจะฟ้องกลับก็ถือว่าเป็นสิทธิ์
ส่วนตัวนั้นก็พร้อมที่จะชี้แจงแล้วก็ยืนยันว่า

คุณผู้ชมครับพลตำรวจโทไตรลงผิวพันธ์
ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
บอกว่ามีความกังวลใจในการทำคดีครับ
เพราะว่ามีระยะเวลาจำกัดในการรวบรวมพยานหลักฐาน
และผู้ต้องหาจะฟ้องร้องต่อศาล
เพื่อดำเนินคดีกลับก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาครับ
สามารถทำได้ดังนั้นยิ่งต้องทำคดีให้รอบคอบรัดกุม
แม้ว่าจะมีการแต่งตั้งผบตรคนใหม่

เพราะว่าทีมงานสืบสวนสอบสวนยังคงเป็นชุดเดิม
และนโยบายของทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนั้น
ก็คือปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายครับ

ที่ไม่ได้ระบุตำแหน่งนะครับ
พลตำรวจโทไตรลงยืนยันบอกว่าไม่มีการปกปิดข้อมูลครับ
ชี้แจงให้ศาลได้เห็นอย่างละเอียดก่อนพิจารณาแล้วด้วยนะฮะ
ส่วนที่ไม่ระบุยศในในหมายเนี่ย

และการดำเนินคดีไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่

คุณผู้ชมครับพลตำรวจโทไตรลง

ที่ของทางท่านไตรลงเนี่ยก็คือทางเสหินะครับ

โพสต์เฟซบุ๊กให้กำลังใจน้องชายครับ

ขณะที่พลตำรวจโทไตรลงค์นั้นกราบพระนะฮะ
มีข้อความนะครับโดยบอกว่าปกติเนี่ย
น้องชายจะมากราบคุณแม่ที่บ้านสัปดาห์ละครั้ง

คุณแม่เป็นขวัญกำลังใจให้ลูก
และเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสังเกตว่าน้องชายเข้ามากราบคุณแม่บ่อย

และเมื่อสิบแปดกันยายนได้คุยกัน
มีสีหน้าเคร่งเครียดนะครับเหมือนมีเรื่องหนักใจ
แล้วจู่ก็พูดขึ้นมาบอกว่าคิดถึงคุณพ่อฮะ

เขาเรียกว่ามีอิทธิพลทางความคิดต่อน้องชายนะครับ

ได้ทำบุญทุกวันเพราะว่าคนที่มาหาตำรวจ

แล้วก็ให้เห็นคุณค่าของความดี

พอได้ยินน้องบอกว่าคิดถึงคุณพ่อ
จึงมั่นใจว่ามีเรื่องไม่สบายใจคือเขาโพสต์

ก็นึกน้อยใจนะฮะที่เหมือนกับว่าเฮ้ย
น้องชายเนี่ยทำงานอยู่คนเดียว
ช่วงแรกเนี่ยนะครับคือฝั่งที่เอาพูดง่ายนะ
ฝั่งที่เชียร์รองโจ๊กอะครับก็จะมาทัวร์ลงท่านนี้แหละ
รับหน้าอยู่คนเดียวเพราะว่าเป็นคนเอาหมายไปค้นบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็บอกด้วยว่าส่วนตัวน้องชายเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดนะฮะ

ซึ่งส่วนตัวเป็นพี่ก็มีความเชื่อมั่นในตัวน้องชายเสมอ
นี่คือพี่ชายของทางพลตำรวจโทไตรลง
ก็คือทางเสหินะฮะดรหิมาลัยผิวพันธ์ครับ
ส่วนทางคดีนี้เนี่ยนะคะทางชุดสืบสวนเนี่ย
ก็จะเรียกตัวอดีตตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่ารับเงินจากบัญชีม้า

รวมถึงเตรียมออกหมายเรียก ประเด็นของผู้สื่อข่าวด้วย
มาชี้แจงกรณีที่ถูกพาดพิงว่ารับเงินจากรองโจ๊กนะคะ
วันนี้ก็ทยอยเข้าร่วมประชุมที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
ติดตามความคืบหน้าของคดีออกหมายจับตำรวจแปดนาย
เชื่อมโยงเว็บพนันออนไลน์นะคะ โดยมีพลตำรวจโทไตรรงค์นี่แหละเป็นประธานการประชุม
ซึ่งจากการประชุมเนี่ยนะคะก็คาดว่าจะมีการพิจารณาสำนวนการสอบปากคำ
ผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจและพลเรือนรวม สิบเจ็ด คนที่ถูกจับได้
แล้วก็ส่งตัวฝากขังสารอาญากรุงเทพใต้
รวมทั้งติดตามความคืบหน้าในการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาตามหมายจับที่ยังหลบหนีอีกหกคนด้วยนะคะ
ก็มีรายงานว่าที่ประชุมจะมีการขยายผลถึงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ทั้งการรับเงินจากบัญชีม้าในหลายทอดติดต่อกัน
โดยจะออกหมายเรียกหรือหมายจับเพื่อมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งชุดสอบสวนเนี่ยนะคะพบว่าในกลุ่มนี้นะคะคุณผู้ชมมีทั้งอดีตตำรวจพลเรือนแล้วก็กลุ่มผู้สื่อข่าว
บางคนอาจจะออกเป็นหมายเรียกในฐานะพยาน
เพื่อให้นำหลักฐานมาชี้แจงที่มาของเส้นเงิน
แล้วก็ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าตำรวจจะเรียกตัวกลุ่มผู้สื่อข่าว
ที่รองโจ๊กเคยบอกว่าให้เงินไปเป็นสินน้ำใจก็จะเรียกมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนด้วยวัน
ขณะเดียวกันวันนี้นายสนธิยาสวัสดีค่ะ อืม
ไปที่กอง บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
เนื่องจากว่ามีคนมาร้องทุกข์กับตำรวจปป
กล่าวหาว่าผู้สื่อข่าวไปรับเงินจากเครือข่ายพนันออนไลน์
มีประมาณสิบคนซึ่งสร้างความเสื่อมเสียกับองค์กรสื่อสารมวลชน
เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้คุณสนทิยาก็บอกว่า
ให้ผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนกลาง ลงมาควบคุมตรวจสอบเรื่องนี้เลยและ ผมเองก็จำเป็น
จะได้ได้ข้อเท็จจริงเพราะว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมกำลังสนใจ

ครับนะฮะคุณสนธิยานะ
คุณผู้ชมครับสักประมาณบ่ายสามที่ผ่านมาที่สโมสรตำรวจ
เห็นมีรายงานข่าวเขาบอกว่า
ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรนั้นก็
ทำหนังสือลานะฮะหยุดราชการสามวันนะครับ
วันก็คือพุธพฤหัสศุกร์นะฮะ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายน
ก็คาดว่าอาจจะหยุดพักครับทำสมาธิตามที่รองผบตร.

แล้วก็อาจเตรียมปรึกษาทนายความ
เพื่อต่อสู้คดีที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะการยื่นคำร้องครับ
ขอให้ศาลพิจารณาไต่สวน

กรณีการออกหมายค้นบ้านที่บอกเพียงแค่บ้านเลขที่

และการยื่นคำร้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
เพื่อขอให้ไต่สวนทางละเมิด
กรณีการขอหมายจับของชุดจับกลุ่ม

ที่ไม่มียศนำหน้าและไม่มีการระบุอาชีพที่ชัดเจน
ส่วนบรรยากาศที่สโมสรตำรวจครับ
ก็ยังมีทีมงานนะที่คอยดูแลทางรองโจ๊ก
มาสแตนบายเพื่อรอรับเช่นเดิม
แต่ว่าจากการไปสอบถามทีมงานก็บอกว่า
ยังไม่ได้รับแจ้งว่าจะเดินทางเข้ามาไหม
เพราะว่าไม่ได้ลงภารกิจในวันนี้
แต่มาสแตนบายแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว
นอกจากนี้ครับที่สโมสรตำรวจก็ค่อนข้างเงียบเหงานะฮะ
มีนักข่าวมาเฝ้าติดตามเท่านั้นเอง
ส่วนตำรวจบางส่วนครับทั้งในและนอกเครื่องแบบ

ขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวนั้นโทรศัพท์ไปสอบถาม

ซึ่งตอนนี้เป็นทนายของทางรองโจ๊กเนี่ย นะครับว่า
ทางรองโจ๊กได้เข้าไปพบที่สำนักงานทนายไหม
โดยทนายอนัญชัยครับยืนยันบอกว่าวันนี้
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นยังไม่ได้เข้ามาพบ
เบื้องต้นก็ยังไม่ได้นัดกันนะครับ
เนื่องจากได้มอบหมายให้ผมดำเนินการต่อแล้ว
ขณะนี้อยู่ในระหว่างว่าความในคดีอื่นที่ศาลด้วย
นี่ครับเอาเอาเรียกเอาความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วกันนะฮะ
แต่ว่าอย่างที่ผมได้เรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับ
คือลาราชการสามวันนะครับ

วันที่เมื่อวานใช่ไหมที่ประชุมกตล.
แล้วก็นี่ลาสามวันก็ถึงวัน ศุกร์นะครับ ใช่ ค่ะ